แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ตัดสินโชคชะตาอนาคตครอบครัวของพี่เขียวจากจังหวัดตรังว่าจะสามารถคว้าทุนสูงสุดไปต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้หรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านและรวมทั้งพวกเราทุกคนเอาใจช่วยนะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

บานประตูตู้เสื้อผ้าสีม่วงมีรูปผีเสื้อบินอยู่ทั้งหมดกี่ตัว

ฟิล์มเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
สามตัวซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

สามตัวทั้งหมดที่บินอยู่นะฮะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวของพี่เขียวนะครับจากจังหวัดตรัง
ถูกไปหนึ่งข้อแล้วรับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่ห้าพันบาท
มาลุ้นกันต่อครับตื่นเต้นกันต่อ
ผมจะเลือกเฉลยข้อที่สองจากเรื่องข้าวต้มหมูสับครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ให้ทำข้าวต้มจำนวนสิบห้าชามภายในเวลา สอง นาทีครึ่ง
จะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้

สองถ้วยลูก

ใช้เวลาไปทั้งหมด หนึ่งนาทีสามสิบสี่วินาทีค่ะ

รับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ระบุปีพศอะไร

สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด น้าแพลน
เลือกตอบตัวเลือกที่๒

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ปีพศที่ถูกต้องนั้นคือ

เอาไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเสียขวัญเสียกำลังใจ
เพราะยังเหลืออีกหนึ่งข้อครับคุณผู้ชม
ถ้าข้อสุดท้ายสามารถพิชิตโจทย์คำถามได้
นั่นหมายความว่าเราได้รับเงินแสนกลับบ้าน

เพิ่งแลป้ายมาเองนี่ก่อนออกจากบ้านนี่
พำนะฮะข้อสุดท้ายที่ผมจะเฉลยก็คือเรื่อง
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ให้จับคู่เหตุการณ์ที่ต้องทำในแต่
ระวันตามเนื้อเพลงนะครับ
ซึ่งภารกิจต่างมีอยู่ห้าภารกิจได้แก่
ตามท่านรอง ทำงานออฟฟิศ อยู่กำแพงแสนประชุมสภา นัดผู้แทน
น้าพิน นะฮะเลือก เรียงดังนี้นั่นก็คือวันอาทิตย์ทำงานออฟฟิศ
วันจันทร์อยู่กำแพงแสน อังคารวันพุธวันพฤหัสประชุมสภา
วันศุกร์ตามท่านรองวันเสาร์นัดผู้แทนซึ่งเป็นคำตอบที่

เนื้อเพลงไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยที่ถูกต้องคือดังนี้ วันอาทิตย์ออฟฟิศพี่ปิดตีสอง วันจันทร์พี่ต้องตามท่านรองไปที่บางแสน
อังคารวันพุธวันพฤหัสมีนัดผู้แทน วันศุกร์อยู่กำแพงแสนวันเสาร์ผู้แทนประชุมสภา
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยไม่ได้ไปอีกหนึ่งข้อแต่วันนี้นะครับ ครอบครัวของ พี่เขียวจากจังหวัดตรังก็ทำไปไม่น้อยครับ
ถือว่าเรามาใช้โอกาสแล้วนะครับแต่ถ้าวันนี้เรานอนอยู่บ้านเฉยเงินหมื่นก็ไม่ได้ลอยมาหาเราถูกไหมพี่เขียว นะครับ
เหมือนครอบครัวพี่เขียวที่มาในวันนี้พี่เขียวเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้นะครับ
ทางรายการเรายังมีค่าเดินทางค่าอาหารค่าเสียเวลาให้ต่างหากนะครับ
ไม่เกี่ยวกับเงินรางวัลที่เล่นได้นี่นะครับ
เขียวจะได้นำเงินนี้ไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ
พี่จะนำเงินนี้ไปต่อลมหายใจอะไรก่อนครับ
ตอนนี้ก็เอาไปเดินทางเป็นค่าเดินทางรักษาลูกไปโรงพยาบาลก่อน

เพราะว่าตอนนี้ก็หมอยังนัดเดือนละสองสามครั้งอยู่

ผู้หญิงคนนี้นะครับเธอไม่ได้พิการเลย
แม้แต่น้อยเพราะหัวใจที่เข้มแข็งของเธอ
ที่ทำงานแบบอดทนทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ทั้งทั้งที่ขาไม่มีแต่เธอใช้พลังกายพลังใจของเธอสู้นะครับ
ผมเลยคิดว่าพี่เขียวคือผู้หญิงที่มีร่างกายสมบูรณ์คนหนึ่ง
อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าหมดกำลังใจรวมทั้งพี่เขียวด้วยนะฮะ
ต้องอยู่เป็นกำลังใจให้กับลูกด้วย
รวมทั้งน้าทั้งสองด้วยนะครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับกับครอบครัวพี่เขียว
และเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนี้
ก็คือส่วนสำคัญที่จะสามารถต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของพี่เขียวได้
คุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่คงไม่ทิ้งครอบครัวของพี่เขียวแน่นอนครับ
ผมฝากครอบครัวของพี่เขียวจากจังหวัดตรังไว้อีกหนึ่งครอบครัว

ออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
วันนี้ถือว่าเรามาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่

ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกชีวิตนะครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาครับขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมครับผมมีบ้านที่แสนจะน่าอยู่มาอวดคุณผู้ชมด้วยล่ะ
เพราะว่าวันนี้นะครับทางคุณอาลัยได้ปรับปรุง
พื้นที่บ้านของครอบครัวย่าแก้วจากจังหวัดพิจิตร
ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งความสุขเสร็จเรียบร้อยครับ
ก่อนหน้านี้นะครับครอบครัวของย่าแก้วนะครับ
ต้องอยู่ในบ้านที่ผูกพังสุดโทรมตามการเวลา
ไม่มีแม้แต่ห้องน้ำอีกทั้งปู่ชอบและน้องอดทน
ก็ยังมีโรคประจำตัวที่ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ทางคุณอาลัยนะครับจึงมุ่งมั่นสร้างสารพื้นที่
ตอบโจทย์การอยู่อาศัยให้ดีที่สุดสำหรับครอบครัวของย่าแก้วครับ
เรามุ่งไปที่การปรับสภาพพื้นที่ที่ครอบครัวจะใช้ร่วมกันเนี่ย
ให้เหมาะสมสำหรับการเติบโตของน้องอดทน
เราจึงเน้นไปที่ความสะอาดพื้นที่เรียบลื่น
แล้วก็ระบบระบายอากาศภายในบ้าน
และวันนี้นะครับบ้านที่สร้างจากความตั้งใจก็ได้เสร็จสมบูรณ์
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณรัฐและทีมงานคุณาลัย
จึงเดินทางมาเพื่อส่งมอบพื้นที่แห่งความสุข
หลังนี้ให้กับย่าแก้วและครอบครัวครับ

โอ้โห
ค่ะ ระบบก็เป็นลมธรรมชาติ
เมื่อมาเห็นเราก็รู้สึกดีนะคะ
ก็เป็นภาพที่น่ารักนะคะน้องอดทนเองก็
วิ่งเล่นอยู่ในบ้านนะคะในพื้นที่ที่เราได้ปรับปรุงสวนย่าแก้วเอง
ก็ดูสดชื่นขึ้นนะคะสดใสขึ้น
อากาศนี่นี่บรรยากาศตรงนี้ก็ดีด้วยนะคะ

ก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่บ้านได้ทำหน้าที่
มอบความสุข มอบความแข็งแรง

ปู่และน้องอดทนจะได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยอีกแล้ว
ขอบคุณคุณอะไรมากนะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ทางคุณาลัยมีความมุ่งมั่น และตั้งใจที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับทุกครอบครัว
ด้วยบ้านที่อยู่สบายและมีความสุขค่ะ
และคุณอาลัยก็ยังเดินหน้าที่จะสร้างพื้นที่สร้างความสุขให้กับทุกๆครอบครัวต่อไปค่ะ
แม่ใส่ใจทุกขั้นตอนในการสร้างพื้นที่เพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคนจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณอาลัยด้วยนะครับกับพื้นที่แห่งความสุขของครอบครัวย่าแก้วนะครับ
และบ้านหลังต่อไปนะครับคุณผู้ชมจะเป็นบ้านของใครจะน่าอยู่ขนาดไหนต้องคอยติดตามชมและเป็นกำลังใจให้นะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปวัดยายไปทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ ไปไหว้พระ โอ้ ไปขอพรพระพรที่ขอคือขออะไร ไปทำบุญ
ให้อย่าอย่าได้เจ็บได้ไข้ ขอให้ลูกถูกสามตัวไหม บางครั้ง ผมก็ว่าต้องมีอะทุกคนแหละก็คือแบบว่าเนาะเนาะก็คือที่พึ่งทางใจเนาะ
ไม่แน่หรอกบางทีเราทำบุญนะ
แล้วเคยได้บ้างไหม บางครั้ง